สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเราสองสาวนะจ๊ะ
เรือนขวัญค่ะแล้วก็ใบตองค่ะ ต้องแล้วค่ะ
บันเทิงวันนี้มาอัปเดตเรื่องราวของคู่รักคู่หวานคู่นี้กันเลยดีกว่า
พี่เวียกับเบลล่าค่ะคุณคู่นี้นะไปไหนทำอะไรก็หวานกันตลอดตลอด
ล่าสุดนี่ก็หวานค่ะอ่อนหวานเบลล่าเขาไปร่วมงานพิธีบวงสวงพญานาคที่หนองคายมา
ก็มีการโชว์ไร่รำแบบอ่อนช้อยงดงามเจ้าตัวบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ไปรำนะ
แต่ตื่นเต้นมากคือมีครูมาคอยสอนท่ารำแบบจริงจังเลยนะคะ
ส่วนตัวก็ตั้งใจทำออกมาอย่างเต็มที่
เขารู้แหละว่าเบลอะเครียดจริงเบลก็เบลก็อยากทำออกมาให้ได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้ทันได้คุยอะไรก่อนงานเลย
เพราะว่าคือเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเบลก็ใช้เวลาแต่งตัว

ก็คงอยากจะเป็นกำลังใจให้แหละค่ะ เพราะว่าคือพี่เขาก็รู้ว่าเราเราก็เครียดอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ดูไม่ค่อยเขินแต่ว่าก็ออกอาการ
แบบไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าเบลล่าทำได้ดีมากพี่เวียเขาเห็นความสามารถเห็นในความพยายามเพราะว่าอยากเป็นกำลังใจให้ก็ชื่นชมจริงๆนอกเหนือจากพี่เวียแฟนคลับอะก็ให้กำลังใจแล้ว
ก็ชื่นชมบอกว่าเบลล่าเก่งนะทำได้หลายอย่าง ทำได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะคราวหน้าเดี๋ยวเราติดตามละครของเธอต่อไปแล้วกันนะคะ